เพราะว่ามีอีเวนต์สำคัญถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ด้วยนะ
มีการจัดงานและมีการบรรยาย
ในหัวข้อแผ่นดินของเราในมุมมองของฝ่ายความมั่นคง
อภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกนะคะในหัวข้อ
ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญความมั่นคงในปัจจุบันนี้นะคะ
มีบางช่วงบางตอนค่ะภาพเนี่ยขึ้นมาเป็นภาพของ
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่

แต่ภาพมันขึ้นมาและมีการเชื่อมโยงข้อมูลว่า
ไปเกี่ยวข้องกับเหตุความวุ่นวายในฮ่องกงหรือไม่
ค่ะคือภาพเนี่ยมีคู่กับนายโจชัววอง
แต่ว่ามันเป็นเงาเป็นลักษณะเงาที่ไม่ได้เห็นคุณธนทร
แต่ภาพนั้นใครหลายคนเห็นแล้วในโลกโซเชียลมีเดีย

แต่ท่านก็ไม่ได้พูดหรอกนะว่าเป็นใครเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะคุณธนทรได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าเราพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวพลเอกประยุจันทร์โอชากันก่อน
เพราะว่าพลเอกประยุจันทร์โอชาได้พูดถึงงานเมื่อวานนี้เหมือนกันนะคะ
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ลงพื้นที่นะคะจังหวัดอุบลราชธานี
ไปติดตามการฟื้นฟูความเสียหายจากน้ำท่วมที่ผ่านมา
เด็กประยุทธ์ย้ำว่ารัฐบาลมีมาตรการที่เหมาะสม
ในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย
กำชับให้เร่งจ่ายเงินเยียวยาให้เร็วที่สุด
และต้องเสร็จสิ้นเดือนนี้เลยนะเดือนตุลาคมค่ะ
จากนี้นายกฝากไปถึงนักการเมือง
ให้ช่วยแก้ไขปัญหาของประชาชนเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้า
รัฐบาลมีหน้าที่ดูแลทั้งประเทศ

ขอให้ประชาชนร่วมมือกันทำสิ่งที่ดีงาม
เกิดประโยชน์ต่อตัวเองต่อครอบครัวต่อประเทศชาติ
อย่าให้ใครมายุโยงปลุกปั่น

หัวข้อในการบรรยายพิเศษที่กองบัญชาการกองทัพไทย
ค่ะหัวข้อแผ่นดินของเราในมุมมองฝ่ายความมั่นคง
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์พบทบ.
ใช้เวลาในการบรรยายนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมง

ใครหลายคนนะได้ดูได้ดูไปดูตามคลิปก็ได้นะคะ
คือท่านบรรยายเป็นฉากเป็นฉากเลย
เป็นลักษณะการบรรยายแบบใหม่ด้วยนะ

แล้วเมื่อวานได้มีการเชิญสื่อมวลชน

ข้าราชการเนี่ยก็ไปกันเยอะนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมฟังประมาณเนี่ยประมาณห้าร้อยคนนะคะ
ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวตอนหนึ่งถึงเหตุการณ์ความวุ่นวายในประเทศ
แล้วก็กรณีนักการเมืองไทยที่ไปปรากฏตัวกับแก่นำมอบที่ฮ่องกง
เป็นภาพถ่ายนะโดยระบุว่าวันนี้ไม่มีใครอยากไปฮ่องกง
เพราะมีปัญหาความวุ่นวายมันเกิดขึ้น
แต่มีบางคนเดินทางไปก็ไม่แน่ใจว่ามีการวางแผนสมคบคิดอะไรกันหรือเปล่า
ถึงได้เดินทางไปแบบนี้เนี่ยนะคะเอาฟังเสียงบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะ ในโจชัวบอกนั้นมาเมืองไทยไม่รู้กี่รอบ มาพบกับใคร มาพบกับไอ้บุคคลประเภทไหน การพบกันนั้นมี
วางแผนคบคิด ทำอะไรกันอยู่หรือเปล่า
แถมยังขณะเกิดเหตุที่ฮ่องกงมีความวุ่นวาย
ไปเยี่ยมเหมือนกับให้กำลังใจ ให้การสนับสนุน
หรือสุดท้ายท่านจะเชื่อนักธุรกิจ เจ้าของโรงงานที่เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทอง

เหมือนพวกฮ่องเต้ซินโดรม
เคยชุมนุมร่วมกับคนเผาบ้านเผาเมือง
สมคบคิดกับชาวต่างชาติ ชักศึกเข้าบ้าน
เจาะพฤติกรรมล้างสมองคนรุ่นใหม่
เพื่อเป็นฐานให้กับตนเข้าสู่การเมือง
หลังจากงานนี้ไม่นานนะคะ
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้า
ด้วยกันเก้าข้อโดยสรุปเนี่ยเป็นแบบนี้ คุณธนาธรยืนยันว่าเดินทางไปที่
ฮ่องกงจริงค่ะไปวันที่ห้าตุลาคมที่มาที่ผ่านมา
ฮ่องกงนะคะซึ่งหัวข้อที่คุณธนทรขึ้นพูดเนี่ย
ก็คือความคิดของนักการเมืองรุ่นใหม่ในเอเชีย คุณธนาธรบอกว่า
ขึ้นไปพูดแล้วก็ได้เจอกับคุณโจชัวหว่องที่งาน
แต่คุณโจชัวหว่องนี่ไม่ได้ขึ้นพูดบนเวทีเดียวกันนะแต่เป็นการเจอกันในงาน
แล้วก็มีการพูดคุยกันประมาณห้านาทีภาพที่เกิดขึ้นถ่ายร่วมกันจริง
และถือว่าเป็นครั้งแรกครั้งเดียวที่ได้พบกับโจชัววอง
ยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองใดที่เคลื่อนไหวตอนนี้
อยู่ในฮ่องกง นอกจากนี้นะคะ คุณธนาธรทิ้งท้ายว่าการถ่ายรูประหว่างตัวเองกับโจโชวองเนี่ย
ภาพเดียวเท่านั้นเองมันเอาถูกมาขยายความต่อเกินความจริง
ปราศจากหลักฐานอะไรเลยที่จะมายืนยัน
พยายามเชื่อมโยงตัวเองกับความไม่สงบในฮ่องกง
เพื่อสร้างความเกลียดชังในสังคมไทย
ขอให้ทุกคนรับข้อมูลข่าวสารอย่างครบถ้วนรอบด้าน

สำหรับการชี้แจง เก้า ข้อของคุณธนทร
ทีนี้เมื่อวานนี้งานที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ไปถามนักการเมืองคนอื่นด้วยนะคะ
เกี่ยวกับการบรรยายของพบทบ.

คุณอนุสรเอี่ยมสะอาดโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
คุณอนุสรมองว่าความเคลื่อนไหวของพบทบ.

แล้วก็เตือนว่าผู้นำเหล่าทัพไม่ควรเลือกข้างการเมือง
หรือแสดงความคิดเห็นลักษณะประกาศจุดยืน
อาจถูกมองเป็นการแทรกแซงกระบวนการในระบอบประชาธิปไตย
แล้วก็มองว่าคนที่มีจุดยืนมีความเชื่อ
มีทัศนคติทางการเมืองที่แตกต่าง

จนทำให้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในประเทศเสียเองค่ะ